เรารายงานให้คุณผู้ชมทราบนะคะว่า
มีรถพยาบาลติดสติ๊กเกอร์คันที่ห้า
วิ่งออกจากถ้ำหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็คาดว่าน่าจะไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
แล้วก็มีสมาชิกหมูป่าคนที่ห้าออกมาด้วยเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะมีเฮลิคอปเตอร์บินขึ้นจากลานจอด

คุณผู้ชมนี่ภาพสดนะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเองนะคะ
แล้วก็เป็นอีกวินาทีที่ทำให้คนไทยใจชื้นกันทั้งประเทศค่ะ
คาดว่าน่าจะมีสมาชิกของหมูป่า
มากับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ด้วยหรือไม่อย่างไร
แล้วก็คาดว่าน่าจะไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
คุณผู้ชมเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ
เพราะว่าข่าวหลังจากนี้ไปจะเข้มข้นทุกวินาที
แล้วก็จะทำให้คนไทยทั้งประเทศร่วมลุ้นร่วมเชียร์
ร่วมส่งกำลังใจไปที่ถ้ำหลวง
ให้ทั้ง เก้า ชีวิตที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำหลวง
ออกมาจากถ้ำได้เร็วที่สุดแล้วก็ปลอดภัยด้วย
สำหรับการส่งตัว หมูป่าอาคาเดมี่ออกจากถ้ำหลวง
จะมีการแบ่งเป็นสองประเภท
ถ้าสมมุติว่าเป็นระดับสีเขียวก็คือไม่เป็นอะไรมาก
ก็จะอาศัยรถตู้ก็คือรถพยาบาลโดยตรง
ซึ่งคันที่ห้านั้นเป็นคันแรกออกไปแล้ว
ส่วนเรื่องของที่การจะขนส่งด้วยเฮลิคอปเตอร์
ก็จะต้องเป็นลักษณะของอาการตามการพิจารณาของแพทย์สนาม
ให้เป็นคนพิจารณาว่าควรจะส่งตัวไปที่โรงพยาบาล

สีเขียวขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงสีดำเนี่ย

อย่างเมื่อวานคุณผู้ชมมีการลำเลียงด้วยเฮลิคอปเตอร์สองคน

แล้วก็รถของโรงพยาบาลอีกสองคนนะคะ
เอาล่ะเราไปติดตามความพร้อมหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์กันหน่อยนะคะ
คุณพัชรวรินพัชรประพานันทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่นาทีนะคะที่เฮลิคอปเตอร์นั้นจะลงมาจอดที่บริเวณสนามบินเก่านะคะ
ซึ่งจะอยู่สุดปลายถนนด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ
หลังจากมีรายงานเขาว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะนำทีมหมูป่าคนที่ห้าค่ะ
เฮลิคอปเตอร์นำมาส่งที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศสดค่ะ
ที่บริเวณริมถนนสนามบินนะคะ
ตอนนี้ค่ะเนืองแน่นไปด้วยสื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็สื่อมวลชนต่างประเทศนะคะ
แล้วก็ทุกคนค่ะต่างเฝ้ารอเก็บบรรยากาศค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่นั้นนำน้องๆทีมหมูป่าขึ้นรถพยาบาลผ่านถนนเส้นนี้ค่ะนั่นก็คือถนนสนามบินมุ่งหน้าเข้าสู่โรงพยาบาลเชียงราย
ประชานุเคราะห์นะคะ ตอนนี้ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ก็มีการจัดระเบียบสื่อมวลชนนะคะ ทั้งสื่อมวลชนไทยและก็ต่างประเทศ
เพราะว่าตอนนี้สื่อมวลชนค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ
จัดระเบียบให้สื่อมวลชนนั้นอยู่ริมถนนมากที่สุด
หรือไม่ก็ขึ้นไปอยู่ริมฟุตบาทนะคะ
เพื่อให้ไม่ให้กีดขวางการจราจรของเจ้าหน้าที่
เนื่องจากว่ารถพยาบาลที่แล่นมานั้นต้องใช้ความเร็วค่ะ
ต้องนำส่งทีมหมูป่าให้ถึงมือแพทย์ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ให้เร็วที่สุด
วันนี้ค่ะท่านพันธุ์ตำรวจเอกประจันปัญญาแก้วนะคะ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูทรเมืองเชียงรายนั้นท่านลงพื้นที่มาจัดระเบียบด้วยตัวเองนะคะ
เนื่องจากว่าสื่อมวลชนนั้นค่อนข้างที่จะมาก
สื่อมวลชนต่างประเทศนำเต็นท์ขาตั้งกล้องไฟแล้วก็มาตั้งที่บริเวณพื้นผิวการจราจรทำให้กีดขวางการจราจร
ท่านก็เจรจาขอความร่วมมือค่ะให้ไปอยู่ริมถนนให้มากที่สุดแล้วก็นำแผงเหล็กมากั้นนะคะ
ส่วนการจราจรที่ตัดสี่แยกตรงถนนสนามบินก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่โรงพยาบาลนั้นรถยังคงสัญจรได้ตามปกติ
ซึ่งคาดว่าหากมีเสียงเฮลิคอปเตอร์มาใกล้จะถึงจุดสนามบินเก่าก็คงจะปิดการจราจรนะคะไม่ให้รถนั้นสัญจรผ่านได้ทั้งสี่แยกตรงนี้ค่ะ
ภาพบรรยากาศตอนนี้นะคะทุกคนต่างจ้องมองดูนะคะว่าเฮลิคอปเตอร์นั้นจะลงมาเมื่อไหร่แล้วก็ทีมหมูป่านั้นจะมีกี่คนที่อยู่ในรถพยาบาลที่กำลังจะแล่นมานะคะสื่อมวลชนเองก็ต่างตั้งตารอแล้วก็ตั้งกล้องที่จะเก็บภาพบรรยากาศซึ่งถือว่าเป็นทีมหมูป่าล็อตที่สองนะคะหลังจากเมื่อคืนนี้นำทีมหมูป่าสี่คนแรกส่งถึงมือแพทย์เรียบร้อยแล้ว
ค่ะและตอนนี้เองนะคะก็เป็นบรรยากาศที่ทุกคนต่างเฝ้ารอค่ะรวมถึงดิฉันเองนะคะก็ต่างเฝ้ารออยากรู้ว่าในรถพยาบาลนั้นมีทีมหมูป่ากี่คนนะคะถึงจะส่งถึงมือแพทย์แล้วก็แพทย์ตอนนี้ค่ะก็ได้เตรียมหอผู้ป่วยเฉพาะกิจนะคะที่ชั้นแปดไว้เพื่อรับหมูป่าล็อตที่สองในวันนี้ค่ะพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จังหวัดเชียงรายค่ะ ขอบคุณคุณ
ด้วยนะคะตอนนี้โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ก็เตรียมความพร้อมแล้วนะคะโดย เฉพาะถนนเส้นด้านหน้าในวันนี้ เป็นวันจันทร์ด้วย และตรงข้ามโรงเรียนขออภัยนะคะตรงข้ามโรงพยาบาลเนี่ยเป็นโรงเรียน ทีนี้ ก็จะต้องมีการปิดการจราจรนะคะก็ทำให้ตอนนี้ทุกคนรออย่างใจจดใจจ่อทั้งสื่อไทย สื่อนอกเลยนะ ค่ะ อืมอืม ใช่ค่ะ อืมคือตอนนี้ตำรวจประสานให้พ่อแม่ผู้ปกครองก่อนหน้านี้นะคะ มารับลูกออกจากโรงเรียน